ขับรถกลางค่ำกลางคืนต้องระวังหน่อยนะครับ
เรื่องของเส้นทางที่อาจจะไม่คุ้นชินหรือว่ามันอาจจะ มีทัศนวิสัยที่ไม่ดี
สามีภรรยาคู่นี้ขับรถจากบ้านญาติติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ห้าทุ่ม
เช้าไปเจอรถไปเจอรถอยู่ในคลองชายนาฏป่าศักดิ์

ทันทีที่กู้ภัยลำเลียงนะครับ
รถกระบะสี่ประตูนะครับที่มีสองภรรยาสามีภรรยานะครับ
ขึ้นมาจากคลองชายนาฏป่าศักดิ์ญาติเห็นร่างร้องไห้ครับ

เป็นรอยคล้ายกับรถยนต์พุ่งตกลงไปในคลอง

ตำบลบ้านหมออำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
ประสานไปยังอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยู
จุดบ้านหมอครับให้ไปดูที่เกิดเหตุหน่อย
นี่ครับเป็นทางยาวลงไปเลยนะประมาณสี่สิบเมตร
ลงคลองไปเลยเนี่ยฟืดฟืดลงไปแบบนี้
เห็นไหมฮะย่ามันลาบเลย
เจ้าหน้าที่ส่งชุดประดาน้ำลงไปงมครับ
เจอรถกระบะจมอยู่กลางคลองครับ
มีสามีภรรยาเสียชีวิตติดอยู่ข้างใน

นะครับดึงขึ้นมาลากขึ้นมาลากขึ้นมาสำเร็จครับ
ผู้เสียชีวิตคือนายอัธวุฒิสังรัศมีอายุยี่สิบหกปี
คนนี้สามีนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ
ส่วนภรรยาคือนางสาวสุพนิดาด้อมกลาง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เสียชีวิตอยู่ที่เบาะหลังคนขับสภาพสองมือกำแน่นฮะ สองมือกำแน่นฮะ
ส่วนด้านหน้าของรถพังเสียหายครับกระจกสองฝั่ง
ด้านหน้าเปิดออกครึ่งบานครับขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่า
เมื่อคืนทั้งคู่เนี่ยขับรถมาที่บ้านญาติแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน
แล้วติดต่อไม่ได้ห้าทุ่มติดต่อไม่ได้เลยจนเช้ามีคนแจ้งว่า
พบเอกสารสมุดทะเบียนตกอยู่ข้างทางฮะแล้วก็มีรอยถลายลงคลองไป